คุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่ทางด้านของสารอาญา
มีการอ่านคำพิพากษาคดีบริษัทของไร่ส้มรวมทั้งอสมท ที่มีการจำคุกนายสรยุทธ์ไป สิบสาม ปี สี่ เดือน

ล่าสุดทางด้านของสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยก็ออกมาเรียกร้อง
ให้พิธีกรชื่อดังนั้นยุติบทบาทหน้าจอเป็นแบบอย่างให้ดีให้กับสื่อมวลชนในปัจจุบันนี้
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่หลายฝ่ายเกี่ยวกับสื่อมวลชนนั้นเรียกร้องออกมานะคะ
เพราะว่ามีการพิจารณาจากเรตติ้งของรายการเป็นหลักค่ะ
นายวิทยาวัชชัยปานีนายกกิติมศักดิ์สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย
ให้ความเห็นถึงกรณีนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรรายการข่าวชื่อดังทางช่อง สาม
และกรรมการผู้จัดการบริษัทไร้ส้มถูกสารชั้นต้นตัดสินจำคุก
โดยไม่รอลงอาญาในคดีโฆษณาเกินเวลา
โดยยอมรับนะคะว่าส่วนตัวนั้นหากมองถึงจัญญาบันแล้วไม่ต้องการให้สินค้าสนับสนุนรายการ
แต่คงไม่สามารถบังคับเจ้าของสินค้าได้ค่ะ
เนื่องจากการพิจารณาลงโฆษณาเจ้าของสินค้านั้นก็จะยึดเรื่องของเรตติ้งเป็นหลักนะคะ
กล่าวว่าล่าสุดทางลูกค้าสอบถามมาว่าช่องสามจะเปลี่ยนตัวผู้ดำเนินรายการหรือไม่
ถ้ามีการเปลี่ยนและดำเนินการออกมาได้ดี

ก็ขึ้นอยู่กับช่องสามนะคะว่าจะดำเนินการต่ออย่างไรค่ะ
ปัจจุบันแผนการซื้อโฆษณาจะกำหนดล่วงหน้าเป็นรายเดือน
ซึ่งเดือนมีนาคมนี้ได้ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องของจัญญาบันต้องให้ช่องสามนั้นประเมินสถานการณ์ออกมาค่ะ

กรรมการผู้อำนวยการบริษัทอิชิตันกรุ๊ปหนึ่งในผู้สนับสนุนรายการเรื่องเล่าเช้านี้ยืนยันนะคะว่าจะสนับสนุนรายการต่อไป เพราะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่อง
ประกอบกับการพิจารณาลงโฆษณานั้นจะยึดเรตติ้งรายการเป็นหลักไม่ใช่ตัวบุคคลค่ะ
นายเทพชัยหย่องนะคะในฐานะนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
เรียกร้องให้ผู้บริหารช่องสามและนายสรยุทธ์
พิจารณายุติบทบาทหน้าจอทาง
ขออภัยนะคะบทบาทหน้าที่ทางหน้าจอ
เพื่อเป็นแบบอย่างด้านมาตรฐานจริยธรรมในวิชาชีพสื่อให้กับสังคม
จากความผิดที่นายสรยุทธ์กระทำลงไปถือว่าร้ายแรง
และเป็นครั้งแรกที่สื่อกระทำความผิดทางอาญาค่ะ
ผมคิดว่าแรงกดดันทางสังคมเป็นทางออกที่ดีที่สุด
เพราะว่าช่องสามเขาก็อ้างว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่เขาจะมาร่วมงานกับช่องสามนะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฟังแล้วมันก็ค่อนข้างจะงงๆอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ไม่คำนึงถึงความผิดที่มันที่มันผูกพันมาถึงถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ผมมีความรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้คนในสังคมต้องอยู่เฉยไม่ได้
เป็นตัวอย่างของการสร้างมาตรฐานทางด้านจริยธรรม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปฏิกิริยาสังคมเนี่ย
จะมีส่วนสำคัญที่สุดในการในการทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้
ขณะที่การประชุมของคณะผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ช่องสาม

สนับสนุนนายสรยุทธ์ให้ทำงานร่วมกับช่องต่อไป
หลังจากที่ร่วมงานกันมานานกว่า สิบสอง ปี
มั่นใจว่ารู้จักนายสรยุทธ์ดีมากกว่าคนอื่น
กรณีที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมาร่วมงานกันนะคะ

อยู่ระหว่างการพิสูจน์ในชั้นศาลต่อไปค่ะ